อาชีพที่เขาเจอคนมากหน้าหลายตาอาชีพหนึ่งก็คือคนขับแท็กซี่
มีแท็กซี่ท่านหนึ่งเขาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูมา
เหรอ อะเอาไปดูคลิปเต็มๆก่อนครับ อะไรนะครับผม

ผม อะไรนะครับผม น้องไม่สบายขอตังค์สองบาทซื้อยาค่ะ ไม่

ครับผมนี่คือแหละ ไม่ใช่พี่ให้แล้วพี่ทำอย่างนี้น้องจะไม่ว่าอะไรแล้วเราก็ไม่เคยเจอหน้ากันทำไมพี่ต้องเป็นแบบนี้ ปิดประตูครับ
ให้น้องลากพี่ออกมากระทืบข้างนอกไหมออกไหมล่ะ
ไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ไม่ได้ว่า
แต่ว่าเมื่อไม่ให้ก็อย่าด่าอย่าอะไรทั้งสิ้น ผมไม่ได้
ผมไม่ได้ ผมไม่ผมไม่ได้
ด่าครับพี่ผมไม่ได้ด่า คุณมีตังค์ไงเราไม่ได้ทำอาชีพอย่างคุณไงทำไมอะ
โอ้โห คุณมีตังค์ไงเราไม่ได้ทำอาชีพอย่างคุณไงทำไมอะ
เออมีการตอบว่าแท็กซี่มาด้วย
เอออะแน่นอนคุณผู้ชมเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีความผิดปกติแหละนะครับ
ทีนี้โชเฟอร์เขาบอกว่าเขาจอดรอผู้โดยสารอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสนามเป้า
ผู้หญิงคนนี้เปิดประตูมาพี่ขอตังค์สองบาทดิ

พอไม่ให้ก็ขูดเดี๋ยวน้องลากพี่ลงมากระทืบข้างนอกไหมล่ะ

โชเฟอร์ก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าโอ้ยมาของกันเป็นประจำเลยเนี่ย

ประเด็นเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เงินที่ขอเรามันแค่สองบาท
แต่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปไถเงินคนอื่นเป็นอาชีพ
ทำตลอดยิ่งช่วงนี้คนหาเงินมันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว
แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกก็เอานำคลิปไปโพสต์แล้วกัน
โพสต์ในกลุ่มรวมพลคนขับแท็กซี่นะครับ
เขาก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ยมีใครเคยเจอหรือเปล่า

ระวังไปเจอผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะมีความผิดปกติ
เรื่องของเป็นจิตเวทหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ

ถ้าถ้าคนปกติคงจะไม่มาขออะไรแบบนี้นะฮะก็อะ
ตอนนี้ก็มีการเรียกร้องให้คนที่รู้จักผู้หญิงคนนี้
หรือว่าครอบครัวเขาพาเขาไปรักษาซะ
ไปรักษาเถอะเดี๋ยวจะไปทำอะไรที่มันรุนแรงมากกว่านี้

ใครที่เป็นครอบครัวผู้หญิงคนนี้ก็นำตัวไปรักษาดีกว่า
จะได้ปลอดภัยแล้วก็ได้หายไป